สาวตัวน้อยของแม่เจนนี่และพ่อมิกกี้

คือสาวเจนี่เนี่ยได้โพสต์คลิปที่คุณพ่อมิกกี้เขาเล่นลูกหูน่าเอ็นดูมากนะคะ
งานนี้ค่ะเพื่อนร่วมช่องอย่างแพทย์นับประพา
ก็อดยินดีด้วยไม่ได้จริง
ส่วนละครล่าสุดค่ะกับบทแซ่บแพทย์บอกคนด่าทั้งตลาดเลยคือไปไหนก็มีแต่คนด่า

ใช่เพราะว่าบทของเธอเนี่ยต้องแย่งสามีพี่นุ่นวรนุชใช่ไหม

แล้วก็กีดกันลูกชายในเรื่องที่ไม่ให้ชอบผู้หญิงแก่ไปฟังเสียงสาวแพทย์กันหน่อยค่ะ
ยินดีกับแม่เจนหน่อยค่ะลูกสาว
น่ารักมากนะคะน่ารักมากยินดีด้วยนะคะ
แล้วก็สักพักนึงพอเลี้ยงไปเรื่อยแพทย์บอกเลยว่าจะต้องอยากมีคนที่สองแน่นอน
ได้มีการพูดคุยกรุ๊ปลงกรุ๊ปไลน์อะไรอย่างเงี้ยแบบทักทาย
ไม่มีเลยค่ะมีแค่เข้าไปส่งหัวใจให้ในอินสตราแกรม
มาละครเราบ้างแซ่บมากเลยเนอะ
Happy ค่ะคือแบบไม่ไม่คิดว่ามันจะแบบ
ไม่คิดเราไม่เคยได้เล่นกับพี่นุ่นเลย
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันคงจะเป็นโอกาสที่ดีนะ
ถ้าเราได้แบบได้เจอพี่นุ่นได้ลองเล่นอะไรอย่างนี้

ลูกคุณล่ะคะคุณจอร์ดตอนนี้ดังไปแล้วนะคะ
ทุกคนแบบสงสัยมากว่าแบบมึงท้องตอนไหน
ตอนนี้คนก็แบบเปิดวาร์ปเพราะว่านางหุ่นดีนางแซ่บนางมีฉากถอดเสื้อเยอะมาก
แล้วมันก็เป็นกำลังใจของคนวัยสามสิบปลายเนอะสามสิบกว่าที่แบบ
เฮ้ยมันเหมือนเอาพูดจิกหมอนอะ

ของจริงตัวจริงดูแบบละไม่ได้
ไม่สามสิบปลายสิยัง

หลายคนยกให้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกหน้าใหม่ไปเลย